ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวที่พระนครศรีอยุธยาเป็นสาวโรงงานนะ
จักรยานยนต์ก็ถูกคนร้ายขโมยไปที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
งัดเอากุญแจผีไขแล้วก็ขี่หนีไปเลย
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เมษายนจนถึงขณะนี้คดียังไม่คืบหน้า
ก็เลยเอาคลิปออกมาร้องขอความเป็นธรรมหน่อยนะครับ
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นภาพกล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อ
ที่หมู่บ้านเคหะชุมชนถนนโรจนะตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยา
คนร้ายเนี่ยเป็นชายหญิงสองคนขี่จักรยานยนต์มาจอดที่หน้าร้านนะฮะใต้สะพานลอย
ผู้หญิงเสื้อดำกางเกงขาสั้นก็เดินเข้าไปซื้อของในร้าน
แล้วก็เดินออกมาพร้อมกับน้ำสองขวดชายเสื้อสีดำที่มาด้วยกันที่ยืนรออยู่ด้านหน้านะ
ก็เดินเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่ร้านข้างในอีกรอบหนึ่ง
ผู้ชายก็ยืนรออยู่ก็ทำทีเหมือนกับรอกันไปรอกันมา
ที่เราวงแดงไว้นะครับ นี่คือผู้ชายที่รออยู่ข้างนอก
หมายเลขทะเบียนขอไข่งองูมมหกหนึ่งหกสี่พระนครศรีอยุธยา
พอคล่อมไปแล้วเขาจอดอยู่หน้าร้านเหมือนเอาอุปกรณ์อะไรไม่รู้ไปแทง
แป๊บเดียวเองนะคะเนี่ยใช่ที่เบ้าเสียบกุญแจ
แล้วเปิดไฟหน้ารถแล้วขี่ออกไปเลย ขี่ออกไปเลยเนี่ย

จอดรอแล้วก็ขี่ตามกันไป

เจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยไปชื่อว่านางสาวน้ำฝนเพชรนินนะครับ
เป็นสาวโรงงานอายุสามสิบสามปีเจ้าของรถ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยี่สิบสี่เมษายน
เย็นวันเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์มาจอดไว้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
เป็นที่จอดประจำเพื่อขึ้นรถรับส่งไปที่ทำงาน

เช้าวันรุ่งขึ้นเลิกงานมาถึงไม่เจอรถแล้ว

มันไม่ต้องสงสัยเลยไอ้สองคนนี้มันคนร้ายแน่

แจ้งความไว้ที่สพพระนครศรีธุยาสพเมืองนะครับ
แต่ว่ายังไม่มีความคืบหน้าก็เลยฝากวอนพี่ช่วยตามตัวให้หน่อย
เพราะทุกวันนี้ยังต้องส่งค่างวดรถอยู่

เหมือนกับส่งเปล่าแต่ไม่ได้ใช้รถ

ตอนนี้คือไฟแนนซ์เนี่ยติดอยู่
ก็ต้องส่งเหมือนกับส่งเล่มเปล่าแต่ไม่มีรถใช้
คือคือผู้เสียหายเนี่ยบอกว่า
ตำรวจเหมือนกับยังสงสัยว่าเอ๊ะอันนี้ผู้ต้องสงสัย

เออซึ่งเขาบอกว่าอันนี้มันต้องไม่ต้องสงสัยแล้ว
อันนี้มันชัด เลย ไอ้นี่มันคนร้ายมันโจรเลยมัน ชัดเจน แล้ว

อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะเป็นเหตุการณ์เรื่องของลักขโมยเหมือนกัน

วัดแห่งหนึ่งในอำเภอโยงโอเมืองมันดาเล

เข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในวิหาร
แล้วก็ยกพระพุทธรูปเก่าแก่

ก็ประสานให้เจ้าหน้าที่ด่านตรวจชายแดนไทยพม่า

แล้วก็อำเภอแม่สอดจังหวัดตากของประเทศไทย
ช่วยกันสกัดจับคนร้ายทั้งสามคนหน่อย

คนร้ายกลุ่มนี้น่าจะนำพระพุทธรูปแล้วก็ทรัพย์สินที่ขโมยไป
ข้ามฝั่งมาขายให้กับพ่อค้าของโบราณในฝั่งไทยนี่แหละ